ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะอันนี้ไม่ได้มีมีดไม่ได้มีอะไร
แต่ว่ามีมือกับเท้าล้วนล้วนคนขายเสื้อผ้าที่ย่านประตูน้ำอะค่ะ
อืมสี่โมงเย็นกำลังจะปิดร้านตอนนั้นคนก็เริ่มน้อยลงแล้วล่ะ
แต่ฟ้ายังสว่างอยู่นะอยู่ชายชะกันมากันห้าคน
สองคนยืนคุมเชิงอีกสามคนเนี่ยปรีเข้าไป
เตะทั้งต่อยทั้งกระทืบงงไปหมดเลยค่ะ
ปิดร้านแล้วไปไหนครับ ปิดร้านแล้วครับไปไหนครับ รู้เหรอ ฮะ รู้เหรอ ปิดแล้วครับปิดร้านแล้วครับ
กันไกลเหรอ อะไร กันไกลเหรอ
เฉย
ยุ่งไหม ตายโหงตายโหง
โอ้โห จากนั้นก็ลุมตืบตืบตืบตืบจนแบบเขาตั้งตัวไม่ทันนะคะ
ประโยคทิ้งท้ายคืออย่าซ่าให้มันมากนักอย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้าน

คนเจ็บคือนายนัทธวุฒิขำคงอายุสามสิบแปดปี
เขาบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบกุมภาพันธ์พี่
ผมอะยังไม่ได้ไปยุ่งกับเมียใครเลย
งงมากผมก็ขายเสื้อผ้าอยู่กับแฟนผมได้ยินเสียงผู้หญิงใช่ไหม

เออก็นะแฟนผมแล้วผมจะไปยุ่งกับเมียใครที่ไหนอะ
โมงเย็นจะปิดร้านมากันเลยห้าคน
เดินมาดูลาดลาวก่อนแล้วปรีมาทำร้าย

ตอนแรกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะเข้ามาช่วยนะแต่
เข้ามาสุดท้ายนี่เลยค่ะคิ้วขวาแตกเบ้าตาซ้ายก็ฟกช้ำตามเนื้อตัวระบมไปหมด เขาบอกว่าผมยืนยันนะพี่ผมไม่เคยนอกใจแฟน
ไม่เคยเลยครับปกติชีวิตประจำวันตื่นเช้าออกไปขับรายเดอร์
ตกเย็นมาช่วยแฟนเก็บร้านไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่ถ้าถามว่าสงสัยใครไหมมี
คือเมื่อต้นปีก็คือเดือนมกราคม
แฟนสาวของผมที่เปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำเนี่ยนะ
ทะเลาะกันกับร้านขายเสื้อผ้าฝั่งตรงข้าม
เลยไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นจ้างคนมาทำร้ายผมหรือเปล่า
แฟนสาวยังบอกด้วยว่าก่อนเกิดเหตุ
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาวนเวียนอยู่หน้าร้าน
ลาดเราเอาไว้แล้วรอจนตกเย็นอะ

เนี้ยเนี่ยมาเดินดูลาดเราเดินมองก่อนเออร้านนี้เปล่านะ แต่ตอนนี้คือคนยังเยอะอยู่ โอ้นี่มืออาชีพ
นะตอนมาดูแล้วเราใส่เสื้อสีหนึ่งนะตอนลงมือก่อเหตุอีกสีหนึ่งนะเออ แล้วพอ

คนเริ่มบางตาแล้วก็เข้ามาก่อเหตุแบบนี้ เขาบอกว่าเขา ฮะ
คุณนายนัทธวุฒิเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักคนร้ายเลยแม้แต่คนเดียวนี่นี่เห็นไหมเดินมาแล้วเนี่ยเนี่ย สีส้มอะ
แล้วเขาบอกเขาไม่เคยรู้จักคนร้ายแล้วก็ไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว

ผมโดนเรื่องอะไร แล้วที่ผ่านมาเราจะมีปัญหาอะไรครับ คนในพลาซ่าคนในไหนเนี่ย เออ เออก็มาจากร้านร้านเนี้ย
เคยมีปัญหากันอยู่เดือนที่แล้ว

จ้างวานจัดฉากมาทำร้ายผมสั่งสอนอะไรอย่างนี้
เหมือนกับว่า ให้เข็ดอะไรอย่างนี้
ไม่อยากให้แฟนผมกับผมมาขายของ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
ผมก็เลยมั่นใจไปทางนั้นมากกว่า
ครับ ถ้าถ้าใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากันใหม่
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังไม่ ไม่ได้ไปกล่าวหาเขาร้อย
นะครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไร
เอาทำถูกนะถ้ายังไม่มีหลักฐานเราก็ไม่สามารถกล่าวหาได้

เราก็ไปหาร้านเสื้อผ้าฝั่งตรงข้ามที่บอกว่าเคยทะเลาะกันมาก่อน

ก็เลยถามคุณป้าคุณป้าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พอจะรู้ไหมว่าหลานคุณป้าไปมีทะเลาะอะไรกับร้านฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า
คุณป้าบอกว่าเออก็มีจริง
หลานป้าทะเลาะกับร้านฝั่งตรงข้ามจริง

หลานบอกป้าแค่ว่าเออทุกอย่างมันถึงมือตำรวจแล้ว

อ้าวไม่เจอเจ้าของร้านไม่เป็นไรไปหาตำรวจก็ได้
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปถามที่ตำรวจสอนอพญาไทย

เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ใบรับรองแพทย์ของนายนัทธวุฒิมาประกอบสำนวนด้วย
เดี๋ยวดูก่อนว่าผู้ก่อเหตุคือกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เป็นใคร
แล้วก็จะไปตามจับตัวมาสอบสวนพูดคุยว่า
ตกลงถูกจ้างวานมาหรือมีปัญหาอะไรยังไงแบบไหนนะคะ

ถูกเรื่องก็คือเรื่องที่ทะเลาะกันกับร้านฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ
แต่ผิดตัวก็คือที่มากระทืบเขาเนี่ยกระทืบผิดตัวหรือเปล่า
คือมันอาจจะเป็นเรื่องนั้นจริงเรื่องไปยุ่งกับเมียชาวบ้านเขา

ผิดร้านผิดตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูความชัดเจนอีกที